วันนี้เนี่ยมีเลขเด็ดเลขดีอะไรมาบอกแฟนหรือเปล่าเพราะว่างวดก่อนหน้านี้
อ้าวต้องขอบ้างแล้วล่ะค่ะเจ้าพ่อค่ะขอเชิญค่ะเจ้าพ่อ

นึงนะฮะแต่ว่าจะเป็นคนที่พูดให้คนอื่นมากกว่า

ผมไปบ้านล้างผีผมก็ถ่ายรูปรูปหนึ่งมา
ผมแล้วก็อยู่ในสตอรี่นะครับผมหนึ่งห้าเอ่อเจ็ดหนึ่งห้ามันก็ออกหนึ่งห้าเขาก็มีคนไปซื้อ
ตามแล้วก็มีคนอินบล็อกมาบอกว่าขอบคุณพี่แท็กมากที่
ที่ให้หวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ไปบอก แต่ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยไม่ถูก
มั่วๆซั่วๆถูกครับ ไม่เป็นไรครับเอาเรื่องงานดีกว่า แต่ไม่เป็นไรเนาะ
แท็กบอกดิฉันมาค่ะเก้าค่ะ เขามีเก้านิ้ว
ฉันแซวเล่นก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะ